ตั้งแต่วันที่สามมกรา ที่หนูเจ็บทุกทุกวัน มันเป็นความเจ็บปวด เกินกว่าที่คนปกติ จะรับไหว
แต่หนูเชื่อมั่นในคุณหมอลี และเชื่อทุกคน
หนูมีความหวังทุกวัน ว่ามันจะต้องดีขึ้นมันไม่เป็นอะไร
เพราะทุกคนไม่บอกความจริงกับหนู
จนถึงวันที่สิบแปดที่ทุกอย่างมันเปิดเผยออกมา
แล้วหนูก็เพิ่งทราบ
ว่าหนูมีสิทธิ์ที่หนูจะตาย
วันนั้นร่างกายหนูเองก็รับแทบไม่ไหวแล้ว
หนูขอความเห็นใจว่า หนูเจ็บ ปวดมามากกับแผลทุกอย่างที่หนูอดทนแล้ว
แต่ตอนนี้ความเจ็บปวดทางใจมันเพิ่มขึ้นอีกจาก
การที่คุณ มาทอดทิ้ง และไม่รับผิดชอบ
เราก็ไม่จริงใจ
ทั้งที่หนูขอความเห็นใจจากเขา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ

อันนี้ก็เลยไม่ได้ถูกหยิบมาพูดมากมายอะไรนักนะคะ
แต่ว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยเธอเดินหน้าสู้แล้วนะคะ

จริงอยู่ในวงการตั้งแต่ตัวเล็กเลยนะคะยังเด็กอยู่เลย
แล้วก็มาเปลี่ยนลุคอีกทีตอนเป็นนักร้อง
อันนั้นเปรี้ยวปี๊ดเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่ของคุณเมย์เนี่ยใช้คำว่ามันสุดทางแล้วค่ะ
ตัดสินใจออกมาเดินหน้าสู้นะคะ
แล้วเจ้าตัวก็เล่าให้เราฟังก่อนเข้ารายการบอกว่า
จริงแล้วสิ่งที่เธอนำออกเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นคลิปนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เธอเขียนเองบรรยายเองเล่าเองพูดเอง

เพราะว่ามันเจ็บปวดมากนะคะ
คือเธอเล่าแบบเปิดอกมากคุณผู้ชมคือ
ฉันก็ไม่รู้ไม่รู้สไตล์นี้มาก่อนนะว่าเป็นคนพูดตรงขนาดนี้
เล่าได้มากขนาดนี้แล้วก็เล่าหมดเลยว่าไปทำอะไร
ทำไมถึงไปทำราคาเท่าไหร่อาการเป็นแบบไหน
ลักษณะที่เจ็บบริเวณที่เจ็บคือเธอเรียกภาษาง่ายมากเลยนะคะ
เจ็บหัวนมค่ะหัวนมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

ซึ่งการออกมาบอกแบบนี้ก็สองทางค่ะคุณผู้ชม
บวกก็ได้จะลบก็ได้แต่มาณจุดนี้ไม่มีทางให้เลือกเดินแล้ว

เรียนเขินหน่อยที่จะแนะนำแขกท่านแรก
ไม่ได้เจอกันในเวทีแบบนี้มานานนะคะ
คือมาในวันนี้คือมาในฐานะทนายความที่จะมาช่วยดูแล

อาจารย์วัญชัยสอนสิริแล้วก็คุณแม่ของเมย์นะคะ

คือคุณเมจีระนันกิจประสานสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

เดี๋ยวเราได้คุยสองแม่ลูกยาว

อะไรอาจารย์มาคดีนี้ยังไงคะ
คนก็แปลกใจเหมือนที่คุณจอมฝันแปลกใจ
อยู่ดีก็มาโผล่คดีแบบนี้ยังไงคะ

ก็ไม่ได้คิดจะมาเป็นทนายความรับจ้างว่าความให้คุณเมย์
แต่เพราะเอิญฟังเรื่องของเธอแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
เป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ย
ต่างชาติมองเห็นเหมือนผักเหมือนปลา
เขาเอาร่างกายของคนไทยเนี่ยไปเฉือน

โดยคนไทยด้วยกันเองนั้นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ในการทำมาหากินกับคนต่างชาติ
ผมคิดว่าถ้าปล่อยให้กระบวนการแบบนี้

ผู้หญิงไทย ซึ่งอาจจะไม่ใช่คุณฝันคุณจอมขวัญก็ได้นะครับ
คนอื่นอาจจะต้องถูกหลอกล่อ

แล้วก็อาจจะต้องเฉียดเป็นเฉียดตาย

ผมเลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของผู้หญิงไทย

ผมเองเลยลุกขึ้นมาต่อสู้กับเธอ
เพื่อจะประกาศให้คนไทยได้รับรู้ความจริงว่า
อย่าหลงละเมอเพ้อพกกับคำโฆษณา

แล้วเขาก็โยนทิ้งเหมือนผลักเหมือนปลา

คือคดีนี้เนี่ยนะคะถ้ามันต้องสู้กันเนี่ย

มันไม่ง่ายในแง่ของการสู้คดีไม่ใช่เหรอคะ?
นี่แหละคือเรื่องความยุ่งยากพอสมควร
เพราะว่าคนที่ผ่าตัดคือคุณหมอนั้นเป็นคนต่างชาติ
และบริษัทโรงพยาบาลนั้นก็อยู่ที่ต่างชาติ
การที่คุณเมย์จะไปดำเนินคดีใดนั้นก็ต้อง
ใช้ทนายใช้คนที่ต่างชาติทั้งสิ้น

นี่คือเรื่องซับซ้อนนะฮะ

แล้วการจะดำเนินคดีเอเจนต์ตลอดจนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มันพันทั้งในประเทศและต่างประเทศ

เรื่องนี้เรื่องคดีนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง

ทั้งฟ้องและทั้งร้อง
เพราะร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยมีเยอะมาก

ส่วนเรื่องต่างประเทศก็จะต้องดำเนินการ

จะได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใด
ผมบอกน้องเมย์อย่าเพิ่งหวังผลเกินมากนัก

เอาความเป็นความตายความเสี่ยงของเธอเนี่ย

พูดให้กับสังคมได้รับรู้
แล้วเอากรณีของเธอเป็นตัวอย่าง

วันหนึ่งเธออาจจะถูกแรงปะทะด้านอื่นมา

กับคดีอยู่ดีมา คดีนี้

ทำไมถึงยอมออกมาพูดทำไมถึงยอมออกมาบอกอาการ

ทำไมถึงยอมไปพาดพิงชื่อคนนั้นสถานที่นี้ประเทศนั้นประเทศนี้
ทำไมถึงตัดสินใจออกมาขนาดนี้คะ
คือทุกอย่างคือเรื่องจริงค่ะ
แล้วเมย์เป็นผู้ที่ถูกกระทำ
เมย์ได้รับความเสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วเมย์ก็ทำทุกอย่างมาจนสุดทางแล้ว
คือเราได้ให้โอกาสได้คิดได้ไตรตองอย่างดีแล้ว
ว่าท้ายที่สุดแล้วณวันนี้
ถ้าเมย์จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ

หรือบทเรียนที่เมย์ได้รับ
เมย์อยากจะแชร์เมย์อยากจะบอกความจริงให้ทุกคนได้ทราบ
เพื่อที่เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้

กับใครก็ตามที่ไปทำศัลยกรรมที่นู่นนะคะ ค่ะ
คุณเมย์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าตามข่าวที่ออกมา
ตัดสินใจที่จะไปศัลยกรรมหน้าอกนะคะ
โดยมีการได้พูดคุยกับคุณหมอวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
วันผ่าค่ะ ธันวาคมค่ะ อ๋อยี่สิบเอ็ดวันผ่าคุยสิบเก้า
คุยเดือนพฤศจิกายนเป็นการ consult ครั้งแรกค่ะ
โดยคุยกับคุณหมอป่ะคะเดือนพฤศจิกายนหรือว่าคุยกับคนไทยที่เป็น
แล้วก็มีการนัดไปเจอกันที่โรงพยาบาลเกาหลีแห่งนี้ที่ประเทศเกาหลีใน เดือนพฤศจิกายน
เป็นการ consult ครั้งแรกแล้วก็วางเงินมัดจำเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะไปปรึกษากันต้องไปถึงนู่นเลยเหรอคะ?
ปกติเมย์ก็บินไปบ่อยๆอะ ค่ะไป ทำงานไป เอ่อแล้วก็ทำศัลยกรรมก็เลยนัดพบวันแรก อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ แต่แต่
แต่จริงแล้วเวลาถ้าสมมุติจะไปขอคำปรึกษาอะไรก็ต้องไปถึงที่โรงพยาบาลที่เราจะทำเลยเหรอคะ?
อันนี้เมย์ไม่ทราบค่ะแต่ด้วยความที่เมย์ต้องไปอยู่แล้วเราก็เลยนัด เจอกันที่นู่น ค่ะ อ๋อ อ่า

แล้วจริง ๆ แล้ววันที่ ยี่สิบแปด ถ้าตามตามลักษณะการทำตามปกติเนี่ยนะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมผ่า

วันที่ต้องหายดีลูกเดินได้เนี่ยคือวันที่เท่าไหร่?
จริงๆ อาการมันควรจะดีขึ้นตามลำดับตามที่เอเจนต์บอกนะคะ ประมาณสักวันที่ สาม สี่ ห้าเนี่ยเขาบอกว่า

ใช่ตัวเขาเองเนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยก็สามารถเดินไปช้อปปิ้งไปข้างนอกอะไรได้แล้ว
แต่ของเมย์คือไม่ใช่ คือนอนเป็นผักอยู่ที่โรงแรมที่เขาเตรียมไว้ให้อะนะคะ
แล้วก็จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยที่กำหนดเดินทางกลับไทยและต้องถอดสายระบายเลือดเนี่ย
คุณหมอก็ไม่ถอดให้ตามมันผิดแผนการรักษาค่ะ

คือประเด็นหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีการโต้กัน
ก็คือตัวเลขหกสิบล้านที่คุณแม่เรียกร้องไป
อันนี้ตัวเลขก็คือเป็นตัวเลขจริงที่เรียกร้องจริงถูกไหมคะ
เป็นตัวเลขจริงที่แม่เรียกร้องไปครั้งแรก
ค่ะซึ่งตามข่าวก็บอกว่า
ทางโรงพยาบาลคู่กรณีก็ปฏิเสธการจ่าย

ไม่ว่าจะเป็นค่าที่ผ่าตัดทำหน้าอกนะคะ
ชดเชยค่าเสียโอกาสทางอาชีพ
รับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างที่ต้องไปรักษาตัว
ซึ่งมันน้อยกว่ากันเยอะกับที่คุณแม่เรียก

สนทนาตอนที่เรียกร้องค่าเสียหายตัวเลขหกสิบล้าน
กับที่เขาปฏิเสธแล้วเขาเสนอตัวเลขมา
จากการเจรจาตอนนั้นจนถึงวันนี้ที่เราคุยกัน

ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนที่เมืองไทยก็ไม่ได้คุย

คือท่านท่านเป็นคน
หลังจากนั้นเราก็พอเขาไม่ได้รับทางทางแม่ไม่ได้รับการติดต่อมาอีก
ก็ไปปรึกษาท่านอาจารย์วันชัยว่าเออจะเอายังไงดีตรงนี้

ค่ะ ก็คือตัวเลข หกสิบ ล้านเนี่ย

ตอนนั้นเมย์ยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลไทยแห่งที่สอง
แล้วอาการที่เมย์สภาพอะค่ะเหมือนทนทุกพลภาพ

แล้วแขนติดไม่สามารถยกได้
คุณหมอประเมินแล้วว่าต้องทำกายภาพอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปี

จะหายเมื่อไหร่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม

เพราะน้ำเอ่อเชื้อโรคท่วมปอด

แล้วเมย์มีแพลนว่าจะกลับมาร้องเพลง

แผลทุกอย่างเต็มตัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
บวกกับความรู้สึกที่เราเสียใจ

ฝากชีวิตไว้กับเขาเราเชื่อเขามาโดยตลอด
จนชีวิตของเมย์นี่คืออยู่กับเขา
เขาจะกำหนดให้เมย์ตายหรือเมย์รอด
มันเป็นอย่างนี้มันเลยเราเลยรู้สึกว่าแบบ
วันนี้เราขอเลือกกำหนดชีวิตตัวเอง

คุณแม่ก็เลยเรียกร้องจากความรู้สึกในตอนนั้น
เป็นเพียงการพูดคุยกับเอเจนและตัวแทนโรงพยาบาล
ไม่มีการปรึกษาทนายเราปรึกษากันเองภายในครอบครัว

ยังค่ะยังไม่รู้จักอาจารย์แล้วก็
เขาก็ตอบกลับมาเป็นตัวเลขเฉพาะข้อสองคือหนึ่งล้านสองแสนบาท
ปฏิเสธทันทีว่าเมย์ไม่ขอรับ

ดูถูกอะค่ะแล้วก็โยนเงินมาให้แล้วบอกว่า

ถ้าคุณไม่รับคุณก็ไปฟ้องเอาที่เกาหลี
ผมให้คุณเท่านี้คือเป็นตัวเลขที่มีมนุษยธรรมแล้ว
ให้มากกว่าคำพิพากษาศาลเกาหลีในกรณีใกล้เคียงกันถึง สามถึงสี่ เท่า
โดยเอาตัวเลขข้อแรกคือค่าทำหน้าอก
ข้อที่สามคือค่ารักษาพยาบาลที่เขาได้จ่ายแล้วในเมืองไทยทั้งหมดมารวมกัน
แล้วบอกว่าผมให้คุณเท่านี้ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไปฟ้อง
คือที่เรายังไม่ได้ลำดับความนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วข่าวนี้จริงแล้วมันเดินเรื่องเร็วมาก
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องมันเกิดอยู่ระยะหนึ่งแล้ว
กว่าจะมาเป็นข่าวนะวันนี้แล้วมันก็จะมีการตอบโต้กันผ่านสื่อพอสมควร
ทีนี้มาลำดับความแบบกระชับกันนะคะ
คุณเมย์ไปปรึกษาตัวแทนซึ่งเป็นคนไทย

ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ
แล้วเอาล่ะเราย่นขั้นตอนจนกระทั่งนัดผ่าตัด
คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปีที่ แล้ว ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็หลังการผ่าตัดนี่คือมีความผิดปกติตลอด
คือเลือดออกมากมีสายเดรนเลือดนะคะ
แล้วเขาบอกว่าจะอยู่เจ็ดวัน
แต่เราก็สังเกตว่าในแต่ละวันมันออก

พอครบกำหนดเจ็ดวันแล้วก็บอกว่ายังไม่เอาออกให้
แต่ว่าคุณหมอจะบินมาเมืองไทยวันที่สามมกรา
ซึ่งเท่ากับ สิบสี่ วันหลังการผ่าตัด
และจะมาเอาออกให้ด้วยตัวเองที่คลินิกของเขา
ในย่านทองหล่อเป็นสาขาของโรงพยาบาลแห่งนี้
ซึ่งเขาก็มาจริงแล้วก็มาทำทำหัตถการให้เมย์จริงนะคะ
หลังจากถอดสายระบายเลือดเนี่ยก็คือทรุดเลย
ความเจ็บแสบปวดแสบปวดร้อนในทรวงอก
ที่มีมาตั้งแต่ที่เกาหลีแล้วเนี่ยก็คือรุนแรงกว่าเดิม

ความเจ็บร้อนเนี่ยนับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่เป็นวันผ่าตัด

ใช่เรารายงานเราถามเขาคุณหมอบอกว่า
มันเป็นอาการปกติหลังการผ่าตัด

เมย์ไม่ได้ศึกษาว่าอาการผิดปกติมันมีอะไรบ้าง
เมย์ดูแค่รีวิวว่าเขาทำสวยที่สุด
เขาเป็นโรงพยาบาลอันดับต้นๆของเกาหลี
เขามีดาราเซลปไฮโซไปทำ
แล้ว ดูแต่รีวิวอะค่ะไม่ได้ดูเรื่องหลังการผ่าตัดเลย
ทีนี้เริ่มรู้สึกหลังจากผ่าตัดมาประมาณสามวัน

คือสายระบายเลือดที่ตัวเองต้องถือขึ้นเครื่อง

แสบร้อนเนี่ยนะคะ แล้วรวมแล้วคุณเมย์อยู่ที่เกาหลีกี่วัน ค่ะ ทั้งหมดเอ่อจริงๆเมย์อยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ แต่เอาตั้งแต่ ที่ ผ่าตัด เอาตั้งแต่ ผ่าตัด
ก็ประมาณ เจ็ดแปด วันมันมีตรวจสุขภาพด้วย ค่ะ อืม

ด้วยสภาพที่ถือถุงระบายเลือดมาด้วย ใช่ค่ะ

อยู่ที่บ้านไปไหนไม่ได้นอกจากไปคลินิกเขาไปฉีดยาอา
อาการมันไล่แบบมากขึ้นมากขึ้นหรือว่ามันทรงตัวเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา

คือพอเรารายงานเขาทุกวันว่าเมย์มีไข้เมย์เจ็บ
เขาก็ให้มาฉีดยาที่คลินิกเขา
พอฉีดยาเนี่ยมันก็ทุเลา
เราก็ดีใจว่าเดี๋ยวมันจะค่อยดีขึ้นอย่างที่เขาบอก
แต่ทุกวันพอรุ่งขึ้นก็เจ็บอีก

ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราถึงวันที่ สิบแปด มกราค่ะ

ไม่ได้ไปนอนที่คลินิกที่ทองหล่อใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะคุณเมย์บอกว่าคือจุดที่ทำให้ตัวเองตาสว่าง
คือจุดที่มีคนบอกว่าคุณต้องกลับไปเกาหลี
แล้วคุณหมอคนไทยซึ่งอยู่ที่คลินิกสาขาของโรงพยาบาลนั้นนั่นแหละ

ค่ะ ก็คือก่อนหน้าเอ่อระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบแปด
ช่วงประมาณวันที่ สิบสาม มีคำสั่งจากคุณหมอเกาหลี
ว่าให้ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลที่ไหนก็ได้ใกล้บ้าน
พอไปตรวจผลเลือดออกมาเนี่ยว่า น่าจะมีการติดเชื้อค่าเม็ดเลือดขาวสูงมากผิดปกติ แล้วก็ตับอักเสบ ทางคุณหมอเนี่ยก็ยังบอกว่าเอ้ยมัน
เขาถาวก็สูงแบบนี้อยู่แล้ว
ตับอักเสบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนยาไม่มีปัญหา

เป็นหมอเกาหลีแต่ว่ามีล่ามแปลแล้วก็ เอ่อ

คือการสื่อสารทุกอย่างเนี่ยจะมาผ่านเอเจนต์คนนี้ตลอดนะคะ
และทุกคำสั่งในการรักษาของเมย์เนี่ยจะต้องผ่านคุณหมอคนนี้
จะไม่มีใครสามารถรักษาหรือทำอะไรกับเมย์ได้เลย

ซึ่งคุณหมอคนนี้ไม่ใช่คุณหมอที่ผ่าตัดคุณเมย์ที่เกาหลี
หมอที่ผ่าตัดค่ะ ใช่คุณหมอที่เรา
ใช่คุณหมอที่เราร้องขอไปไหมว่าขอหมอคนนี้
ไม่ใช่คนละคนคือหมอที่เราร้อง

เมย์ร้องขอแค่ว่าขอเป็นคุณหมอมือหนึ่งเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าคุณหมอคนนี้เป็นมือหนึ่ง
แล้วก็เมย์เห็นในยูทูปที่เขารีวิวก็คือ
ติดอันดับหนึ่งในสามของเกาหลี อ่า

แล้วเป็นคนที่บอกเราว่าเป็นแบบนี้แหละ
อาการที่คุณเป็นเป็นแบบนี้ให้กลับไปเมืองไทย
ถือสายระบายเลือดไปด้วยเดี๋ยวผมตามกลับไป ค่ะ
แล้วเขาคือคนที่บินมาหาเราจริง
แล้วเขาคือคนที่รับรู้ว่าค่าเม็ดเลือดขาวเราสูงมีการติดเชื้อ
ไม่ใช่ค่ะคือเขาให้ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโรงพยาบาลไทย

รับรู้ เขาเป็น คนสั่งให้ ไปตรวจเขาเป็นคน อธิบายว่าอืม
แล้วเขาคือคนที่มาดำเนินการในการสั่ง
ในการวิเคราะห์ในการสั่งคนอื่นให้ทำอะไรอย่างไรกับร่างกายคุณเมย์ใช่ไหม?
ให้พยาบาลชาวเกาหลีที่อยู่ในคลินิกในไทย
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดเมย์ทุกวันที่เมย์ไปที่คลินิกแห่งนี้
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติดูตัวละครทั้งหมดแล้ว
มีคุณหมอเกาหลีเพียงคนเดียวในเรื่องนี้ถูกไหม

แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นคุณหมอคนไทยคนหนึ่ง
อยู่ในสาขาของโรงพยาบาลเกาหลีที่ตั้งอยู่ที่ทองหล่อ
คุณหมอคนไทยคนนี้สำคัญกับคุณเมย์ยังไง?
ก็เป็นคุณหมอศัลยกรรมนะคะ ที่เมย์เพิ่งเคยเห็นท่านครั้งแรกเลย
ในวันที่เมนหนองทะลัก แล้วเขาให้กลับมาที่เคท็อป
อุ้ยขอโทษค่ะ เพื่อที่จะ ระบายหนองออกจาก

ใช่ ค่ะแล้วก็คุณหมอท่านนี้ก็พรวดพลาดเข้ามาในห้องนะคะ อ่า
มาจับชีพจรแล้วก็คุณแม่เนี่ยกลับไปบ้านเพื่อที่จะเอาพาสปอร์ตไปเกาหลีคืนนั้นเลย

ใช่คุณหมอเกาหลีบอกว่าให้กลับไปได้เขาจะรักษา
ค่ะปรากฏว่าคุณหมอท่านนี้ก็บอกกับเมย์ว่าผมให้คุณไปไม่ได้นะ
แล้วผมก็ไม่เซ็นให้คุณไปด้วย
คุณมีโอกาสที่จะไปช็อกเสียชีวิตบนเครื่องสูงมาก
แล้วสายการบินก็คงไม่ให้คุณไปแน่นอนในสภาพนี้

เอาจากแค่ที่ทองหล่อไปที่พระรามสองเนี่ยยังไกลไปสำหรับคุณเลย
คุณต้องเอาซิลิโคนออกทันที
นั่นคือครั้งแรกที่มีคนบอกความจริงกับเมย์ว่า
ความเจ็บป่วยของเมย์เนี่ยถึงขั้นอยู่บนความเป็นความตายอะค่ะ
ซึ่งคุณหมอคนไทยคนนี้ตอนที่บอกคุณเมย์ในวินาทีนั้น
หมอเกาหลีที่ผ่าตัดคุณเมย์แล้วตามมาเมืองไทยอยู่ไหนคะตอนนั้น
เมย์ก็สับสนเพราะว่าเอเจนต์บอกว่าอยู่สิงคโปร์
แต่ว่ามีคำสั่งเมย์ก็งงว่าอ้าวแล้วสั่งมาจากไหน
ถ้าอยู่บนเครื่องแล้วยังไงคือตรงนี้เมย์ไม่รู้
คือเรื่องนี้มันจะมีความซับซ้อนของมันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่คุณเมย์บอกคือทุกอย่างในการวินิจฉัย
ทุกอย่างในการสั่งว่าต้องทำอย่างไร
ทุกอย่างที่ได้คำตอบมาต้องได้จากคุณหมอที่ผ่าตัดคุณเมย์ซึ่งเป็นคนเกาหลี
แม้กระทั่งเขาบอกเขาจะมาเขาก็มา
คำถามคือเจอหน้าเขากี่ครั้งตั้งแต่เกิดเรื่อง
Consult ครั้งแรกเป็นคุณหมอเจ้าของโรงพยาบาล อา

แต่เมย์ขอให้ทาง agent ช่วย จัดให้ consult หน่อย
เพราะไม่อยากคุยกับคนที่ผ่าค่ะ
มีไปดูแผลอะไรนิดหน่อยค่ะ
แล้วก็วันที่จะถอดสายระบายเลือดแต่ไม่ได้ถอด
วันที่วันที่สามที่มาถอดเขาก็มาถอดให้ด้วยตัวเอง

แม้ว่าเขาจะเป็นคนให้คำแนะนำว่าต้องทำอย่างไร
ให้ไปทำอะไรผลออกมาแล้วมีความหมายอย่างไร
คือไม่ได้แปลว่าต้องเจอกันทุกครั้งถูกไหมคะ?
คือเป็นการสั่งการรักษา ผ่านทางโทรศัพท์ ผ่านล่ามผ่านเอเจนต์ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะที่ฉันย่อให้แบบนี้ค่ะคือพอคุณเมย์กลับมาที่เมืองไท
คุณหมอที่ทำการผ่าตัดตามมาใช่ถูกต้องนะคะ
แต่ว่าเมื่อมันมีขั้นตอนการรักษาที่ไปกลับบ้าน
แล้วก็ทำอยู่หลายอย่างไปตรวจพบเชื้อแล้วต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เนี่ย
คือถ้าคุณผู้ชมตามข่าวจะมีอยู่อีกสองโรงพยาบาล
โรงพยาบาลหนึ่งที่คุณเมย์ไปใช้หลังจากคลินิกที่ทองหล่อเนี่ยนะคะ
เป็นการไปเช่าห้องเพื่อใช้ห้องเฉย
คุณหมอที่ทองหล่อนี่แหละที่เป็นคนไทยตามไปทำให้

ที่บอกว่าคือไม่ได้แล้วคุณต้องเอาออกตอนนี้
นั่นคือเป็นโรงพยาบาลที่ขอเช่าพื้นที่เขาเฉย
ส่วนโรงพยาบาลที่มารักษาตัวจริงคือเป็นโรงพยาบาลใหญ่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ซึ่งโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลนี้ที่เป็นการผ่าตัดครั้งที่สามแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ
ที่ทำให้แบบทุกอย่างมันคลี่คลายลงใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมที่ต้องย่อแบบนี้เพราะรายละเอียดที่คุณเมย์คุณแม่และญาติเก็บเนี่ยนะคะ
ยิบค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณแม่กับคุณอาจารย์วัญชัยด้วยนะคะว่า
ถ้าเรื่องมันมาแบบนี้แล้วมันมีความเป็นความตายแบบนี้
แต่อย่างที่อาจารย์บอกอำนาจอำนาจเขตของศาลนะคะมันอยู่ต่างประเทศ
เขาจะสู้แล้วได้อะไรบ้างสำหรับคุณเมย์
หรือได้แค่บอกให้รู้ว่าที่นี่เป็นแบบนี้นะ
ตัวแทนเอเจนที่เป็นคนไทยที่แนะนำเป็นแบบนี้นะได้แค่นั้นหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสามวันหลังจากที่ผ่าตัดที่เกาหลีเนี่ยนะคะคือผ่าตัดผ่าตัดเนี่ยยี่สิบเอ็ดธันวาคมใช่ไหมคะ
วกไปสามวันเธอเริ่มรู้สึกอาการแปลกในตัวเธอแล้วนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ถือถุงระบายเลือด
ขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลับบ้านนะคะแต่ว่าอาการมันก็ยังมีอยู่
แล้วก็ต้องไปกลับโรงพยาบาลนั้นมีสาขาอยู่ที่ทองหล่อในประเทศไทย
ก็ไปกลับที่สาขาตรงนี้ในประเทศไทยนะคะ
จนกระทั่งได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเกาหลี
บอกว่าให้กลับไปที่เกาหลีอีกครั้งใช่ไหมคะ
คุณแม่ไปเดินเรื่องระหว่างที่เดินเรื่องนั้น
มีคุณหมอคนไทยที่ทำงานที่สาขาแห่งนี้ เตือน ค่ะ
แล้วคุณหมอคนนี้ก็บอกว่าต้องทำทันที
แล้วคุณหมอคนนี้เป็นคนผ่าให้
ในกรณีที่ไปเช่าห้องผ่าตัดของอีกหนึ่งโรงพยาบาล
คุณแม่ คุณแม่จำได้ไหมว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ลูกสาวเริ่มเจ็บปวดเนี่ย
วันที่แย่ที่สุดของครอบครัววันที่แย่ที่สุดของลูกสาวที่คุณแม่จำได้คือช่วงไหนคะ
เป็นวันที่ต่ำที่สุดในชีวิตเลย
เขาหลับได้ไหมเราเราเห็นว่าเขาหลับพักผ่อนได้ไหมคะคุณ

คือ ตอนที่ออกมาจาก จากห้องผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยเขาก็ ตัวร้อนคือไข้ขึ้นสูงตลอดเวลาเลยก็เพ้อ
พอหลังจากที่เขารู้ว่าเขาถูกคนนู้นคนนี้หลอกให้เชื่อมาตรงนี้
เขาก็ร้องไห้อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
เวลาคุณหมอมาบอกคุณแม่คุณแม่ของผู้ป่วยเนี่ย
คุณหมอบอกแม่ว่าลูกสาวคุณแม่เป็นอะไรคะ?
คุณแม่ก็ทราบตั้งแต่ตอนที่หนองทะลักแล้ว

ว่าว่าน้องต้องไปเอาอันนี้ออก
ตอนนั้นก็ยังงงอยู่ว่าเออทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ยังไงตรงนี้ค่ะ
คุณหมอบอกตรงกับทางครอบครัวเลยไหมคะว่า
เอางี้นะตรงเลยคือมีโอกาสตายมากกว่าโอกาสรอด
คุณหมอไม่ได้บอกไม่ได้ออกมาจากปากหมอ
แต่คุณแม่มาทราบทีหลังจากที่พนักงานเขา

แล้วก็เขาก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่าวัน
นั้นเนี่ยในภายในคลินิกก็ชุลมุนแล้วก็ทุกคนเป็นห่วงเมย์มาก

คุณหมอท่านนี้คนไทยที่ช่วยชีวิตเมย์นะคะ
ท่านบอกว่าโอกาสตายมากกว่ารอด
ประมาณโอกาสรอด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

เขาก็เลยได้ทราบความจริงเมื่อเมื่อเร็วนี้ค่ะ
ตกลงที่คุณเมย์เป็นคือติดเชื้ออะไรคะ?
ซึ่งเป็นเชื้อที่มีความรุนแรงมากที่สุด

คนที่ได้รับเชื้อตัวนี้โอกาสรอดคือน้อยมาก
ส่วนมากจะพบได้ในสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ
มันเป็นเชื้อโรคที่พบในโรงพยาบาลและสถานพยาบาล
ใช่มันถึงรุนแรงมากค่ะถึงดื้อยาค่ะ
สถานที่มันมันเป็นสถานที่ที่ควรจะสะอาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ?

ก็ต้องถามว่ามันมันปลอดเชื้อหรือเปล่ามัน

คือโรงพยาบาลห้องผ่าตัดมันควรจะต้องสะอาดและปลอดเชื้อค่ะ

คือการสันนิษฐานบอกขนาดว่าคุณเมย์น่าจะติดมาในขั้นตอนตั้งแต่ผ่าตัดครั้งแรก
หรือว่าตอนกลับมาเมืองไทยแล้วในระหว่างที่รักษาตัว
บอกไหมคะว่าน่าจะเป็นขั้นตอนไหนที่เราติดเชื้อ
หมายถึงทางทางโรงพยาบาลเกาหลีเหรอคะ?
ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในขั้นตอนไหนคะ?
อันนี้เมย์ก็ไม่ทราบค่ะต้องต้อง
แล้ววันที่เจ็บที่สุด
ที่ร่างกายเจ็บปวดที่สุดของคุณเมย์เป็นยังไงบ้างคะ?
คือมันเจ็บทุกวันนะคะ

แต่วันที่รุนแรงที่สุดคือวันที่หนองทะลัก
แล้วก็ก่อนหน้านั้นมีพยาบาลชาวเกาหลีมานวดนมเมย์อย่างแรง

ยาที่ฉีดคือยาชาเหรอ เป็นยา
น่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะค่ะ
แล้วคืนนั้นก่อนที่หนองจะทะลักอะค่ะ
คือเมย์เหงื่อคือเปียกท่วม

เจ็บปวดอ่อนเพลียแทบแทบจะไม่มีแรงแล้วอะค่ะ
นั่นแหละค่ะคือคือ ความ เจ็บ แล้ว เขารักษา ให้ด้วยวิธีไหนคะ?
ให้ไปบีบน้องที่คลินิกนั้น
รอจนกระทั่งคุณหมอท่านที่ช่วยมาช่วยชีวิตเมย์นี่แหละค่ะ

ตามคำสั่งของคุณหมอเกาหลีคนนี้ค่ะ

ถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าเขาบอกความจริงเมย์ตั้งแต่แรก
ที่เขารู้อยู่แล้วว่ามันมีความผิดปกติ

หรือจะกลับมาเมืองไทยแล้วมีปัญหา
จะไม่บอกตอนแรกแต่มาบอกตอนที่แบบ

ควรจะให้เมย์ได้มีโอกาสเลือกดูแลชีวิตตัวเอง
แต่เมย์เอาความเชื่อใจของเมย์ไว้ใจเขา

ไม่มีโอกาสเลยในการรักษาที่เมย์จะเข้าโรงพยาบาล

อยู่ในความดูแลของคุณหมอไทยหรือใครก็ได้

เมย์จะต้องเสี่ยงชีวิตปางตายขนาดนี้
นี่คือสิ่งที่เขาทำกับเมย์แล้วเมย์รับไม่ได้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือแม้กระทั่งการออกสื่อ

แย่ที่สุดนอกเหนือจากความร้อนเผาข้างในนะคะ

ความบวมเป่งที่พร้อมจะแตกออกมา
คือแรกเลยที่ที่รู้ว่ารอดชีวิตแล้วนะคะ
ปัญหาหนักอีกอย่างหนึ่งคือเมย์เสมือนคนทุพพลภาพ

มันก็ติดติดยกไม่ได้
คุณหมอกายภาพก็ดูแลแล้วก็ทำกายภาพทุกวัน
แต่มันคือมันเป็นไปได้อย่างช้าจนคุณหมอคือดุเลยว่า
ถ้าเมย์ไม่แข็งไม่อดทนไม่ขยันทำอะ
เมย์อาจจะทุกพลภาพแบบนี้ไปตลอดชีวิตเมย์ต้องรีบ
แล้วปอดเมย์ก็คือแฟบแบบต้องมากายภาพปอดอีกอะค่ะ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่แบบ ตอนนั้นคือเมย์บอกตรงๆว่าแบบ
เมย์ไม่รู้ว่าเมย์จะมีชีวิตอยู่ยังไงนะคะ
ถ้าเกิดเมย์ยังอยู่ในสภาพนั้นนะคะ
แต่วันนี้ก็คือฟื้นตัวเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ค่ะ
ก็ดีขึ้นกลับมาได้
ขออนุญาตละลาบละล้วงนะคะตอบเท่าที่สบายใจนะคะ ค่ะค่ะ
ณตอนนี้กายภาพภายนอกที่ตามองเห็นที่ตาเรามองเห็นเอง

คุณเมย์ก็ไม่ได้มีกายภาพเหมือนก่อนหน้าที่จะผ่าตัด

ซึ่งคุณหมอได้แนะนำไหมคะ

หรืออย่างน้อยให้เขากลับมาเป็นธรรมชาติของเขา

ไม่ได้ค่ะคือมันไม่มีวันเหมือนเดิม
นอกจากว่าจะเสริมใหม่ทำใหม่อย่างนี้ค่ะ
แล้วรอยแผลต่าง

หรือว่าบริเวณต่อเนื่องใต้รักแร้

ตรงรักแร้เนี่ยสามารถศัลยกรรมตกแต่งได้นะคะ
แต่ทำได้ในระยะยาวแต่ไม่มีวันเหมือนเดิมค่ะ
เพียงได้ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
การใช้งานของแขนข้อพับต่างล่ะคะ

การใช้หน้าที่ของหน้าอกของผู้หญิง
ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเราจะต้องเป็นแม่

อาการชาทั้งบริเวณเต้านมค่ะ

ใช่ค่ะอาการชาแล้วก็หัวนมอะค่ะ
มันจะบาง บางครั้งมันจะรู้สึกคล้ายกระแสไฟฟ้าช็อตค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ตลอดเวลาคือนานทีอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งความรู้สึกที่เป็นอย่างนี้เนี่ยคุณหมอบอกไว้อยู่แล้วไหมว่าคุณเมย์ต้องเป็น
ก็มันเป็นการแบบเหมือนไปตัดโดนเส้นประสาทโดนกล้ามเนื้อเนื้อเยื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ร่างกายฟื้นฟูซ่อมแซม
คุณหมอก็ตอบไม่ได้ว่าจะหายไหม ถ้าหายก็มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ถ้าปีหนึ่งสองปีแล้วมันยังไม่หายเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
ตัวเลขค่ะ ค่ารักษาเฉพาะค่ารักษาพยาบาลหลังจากที่เกิดเหตุจากการผ่าตัดเสริมหน้าอก เสียไปเท่าไหร่คะ
อันนี้คือทางโรงพยาบาลเกาหลีเนี่ยจ่ายตรงกับโรงพยาบาลทั้งสองแห่งแล้วค่ะ อ่า
มาตรงอาจารย์ค่ะ อาจารย์เท่าที่เล่ามานี่เธอเป็นเยอะมากเลยนะ คือดิฉันไม่แน่ใจว่าอาญา อาญาน่าจะยากเลยใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นชาวต่างชาติ
เคในแง่กฎหมายเนี่ย หมอที่ทำการผ่าตัด จนกระทั่งเธอพิการหน้าอกเนี่ย ก็ถือว่าทำให้เขาได้รับอันตรายสาหัสเป็นความผิดทางอาญา ถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ย ฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาในประเทศไทยได้แต่นี่เหตุมันเกิดที่เกาหลี แล้วส่อืมอืม อืม วนเรียกค่าเสียหายต่างๆเนี่ยโรงพยาบาลที่นั่นบริษัทที่นั่นก็ต้องร่วม

ผมเห็นว่าบุคลากรของเขาที่เกี่ยวข้องในเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะต้องรับผิดเพราะคลินิกนั้นทราบว่าตั้งเป็นบริษัทก็อาจจะต้องฟ้องร้องสาขาในเมืองไทยได้อันนี้ก็คิดกันไว้เตรียมแผนกันไว้รวบรวมข้อมูลกันไว้แต่ประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคุณจอมขวัญประเด็นใหญ่เนี่ยผมเห็นว่าสิ่งที่น่าจะต้องทำมากที่สุดคือก
ชวนเชื่อเราปล่อยประละเลยเพิกเฉยกันดูสิคนอย่างน้องเมที่มีความรู้มีการศึกษายังหลงละเมอเพ้อพกมีการจัดโปรโมชั่นมีการจัดกิจกรรมต่างตอนผู้หญิงไทยเหมือนผักเหมือนปลาไปให้เขาเชื่อที่ต่างประเทศนี่คือเรื่องการโฆษณาที่เราไม่ได้มีการดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประการต่อมาอาจารย์ประการต่อมาขอโฆษณาแวบเดียวเพราะเดี๋ยวช่วงหน้า
อะไรบ้างที่จะไปต่อจากกรณีของเมจิรนันท์สักครู่ค่ะ ต่อกันที่อาจารย์วันชัยค่ะอาจารย์คือสู้คดีเหนื่อยแล้ว
ครับ เรื่องฟ้องว่าไปแล้ว เรื่องการโฆษณาผมว่าไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุข วงการแพทย์ องค์กรของแพทย์
ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาทำมาหากินในเมืองไทยกันได้ยังไง
แพทย์พยาบาลต่างชาติมาทำการรักษาผ่าตัดซ่อมแซมในประเทศไทย
โดยมีหมอไทยบางคนเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
นี่ก็เป็นเรื่องผิด แต่ไม่มีใครทำ
และประการสุดท้าย คุณเห็นไหมว่าเขาจัดโปรโมชั่นกัน
จัดกรุ๊ปทัวร์กันไปทำศัลยกรรม
ปกติทัวร์ต่างๆเนี่ยมันน่าจะต้องได้รับอนุญาตมีการตรวจสอบควบคุมกำกับ
บ้านเราก็ปล่อยปละละเลยเพิกเฉยกัน
เห็นไหมว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าให้น้องเมย์ฟ้องคดีอย่างเดียว
แต่มันเป็นเรื่องของหน่วยงานในประเทศไทยทั้งภาครัฐเยอะแยะมากที่เกี่ยวข้อง
ปล่อยปละละเลย แล้วให้เอเย่นซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ย
เอาเลือดเนื้อชีวิตของคนไทย ไปให้กับคนต่างชาติ
เขาเชื่อดมา แล้วก็พวกเราเองเป็นคนไทยด้วยกันแทนที่จะปกป้องคุ้มครองกัน
กับทำตัวปกป้องคุ้มครองชาวต่างชาติ ที่หากินกับชีวิตคนไทย
แท้ที่จริงแล้วผมว่าหมอไทยนี่ก็เก่งเยอะแยะ
แต่เราหลงกับคำโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ไปเป็นเครื่องมือ
นี่ผมเลยอยากปลุก ให้ทั้งหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องตื่นตัว
อาจารย์ขอสุดท้ายก่อนมาปิดท้ายที่คุณแม่กับคุณเมย์นะคะ
อาจารย์ตั้งแต่เป็นข่าวในเมืองไทยมานี่มีทนายความโรงพยาบาลที่นู่น
ผมให้โอกาสคุณ เพราะว่า ผมเชื่อเหลือเกินนะคุณจอมขวัญว่า ค่ะ
มนุษย์ทุกคนผิดพลาดได้ แต่ผิดพลาดแล้วแล้วแสดงความรับผิดชอบ
เยียวยาเจรจา แต่นี่เพิกเฉยแบบไม่ดูดำดูดีเลยเนี่ย
ผมจึงสิ่งที่ทำแล้วก็ยืนข้างกับคุณเมย์มาตลอดก็คือว่า
คุณลุกขึ้นมาเถอะ ฟ้องกับประชาชน ให้คนไทย ตื่นหูตื่นตาตื่นใจ
อย่าเชื่อกับเรื่องแบบนี้แล้วไม่งั้นจะบาดเจ็บเหมือนน้องเมน
คุณเมย์ค่ะจริงแล้วที่เราตัดสินใจออกมาเนี่ย
ทราบใช่ไหมว่าในทางคดีมันไม่ได้ง่าย อ่า แล้วก็การออกมาก็คือแน่นอนกำลังใจต้องมี ค่ะ ทราบ
แต่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคนวิภาควิจารณ์เราในทางลบบ้างหรือไม่
เพราะก็ต้องมีคนบอกว่าคนที่เขาทำมาไม่มีปัญหาก็มี
หมอดีทั้งนั้นที่เขาเจอมาคือมันมีหลายแบบที่อาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยเอาชีวิตเรานะวันนี้กับที่เพิ่งจะผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ย
มันต่างกันแค่ไหนนะวันนี้คะแล้วมันเปลี่ยนเราไปยังไงบ้างคะ
ก็ฉลาดขึ้นค่ะ โตขึ้นแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
คือเมย์วันนี้ออกมาเนี่ย ไม่ได้หวังนะคะว่าว่าจะได้เงินหรืออะไร
เพราะว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้วนานพอสมควร แล้วเมย์คิดว่า
เมย์ได้ให้โอกาสเขาแล้วค่ะในวันนี้วันที่เมย์ ให้ชีวิตเขาฝากชีวิตไว้กับเขาอะค่ะ
แล้วเขากำหนดชีวิตมาตลอด ในวันนี้เขาโยนเงินมาให้เมย์เท่านี้ก้อนหนึ่ง
แล้วบอกคุณรับก็รับไปคุณไม่รับคุณก็ ก็แล้วแต่แล้วเขาก็ทอดทิ้งเมย์ไม่สนใจใยดีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เมย์ขอเลือกที่เมย์จะกำหนดคุณค่าชีวิตของตัวเอง
จริงแล้วเงินล้านสองสำหรับเมย์เนี่ยมันเยอะนะคะถ้าไม่พูดถึงว่าอันนี้คือความเจ็บป่วย
เมย์ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร เงินจำนวนนี้มีค่า แต่เมื่อเทียบกับชีวิตของเมย์แล้วเนี่ย ชีวิตเมย์มีค่ามากกว่านั้น
แล้วเมย์จะไม่ยอมเชื่อเขาอีกให้เขากำหนดคุณค่าชีวิตเมย์อีก
เมย์รู้สึกว่าเมย์มีศักดิ์ศรีมากพอเมย์ไปทำงานหาเงิน ก็ได้จริงๆถ้าเมย์ถ้าเมย์ตายไปเนี่ย คุณแม่จะไม่ลำบากเลย เมย์มีประกันเมย์ทำทุกอย่างไว้ให้เขาแล้วหรือเมย์ตายเขารับผิดชอบเมย์ให้เงินมาร้อยล้านพันล้านให้คุณแม่อยู่สบาย
เมย์อยากถามว่ามีคุณแม่คนไหนบ้างที่ใช้เงินก้อนนี้ลง มีใครอยากได้ หรือแม้กระทั่งเมย์มีชีวิตอยู่แล้วเมย์ได้เงินมา
เมย์มีความสุขไหมกับที่เมย์เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ มีใครอยากแลกไหมเมย์ถามซิเมย์ให้คุณร้อยล้านเนี่ย
แล้วคุณฉีดยานะไอเชื้อตัวเนี้ยเข้าเข้าไปใน เส้นเลือดคุณนะแล้วคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะเป็นหรือคุณจะตาย คุณไม่รู้เลยคุณเอาไหม คุณเอามาเป็นแบบเมย์บ้าง
ในวันที่เมย์เจ็บปวดที่สุดวันนั้นคิดไหมคะ ว่าอาจจะไม่รอดแล้ว?
เมย์กลัวค่ะ คือมันไม่ใช่ความกลัวตายนะคะ มันมันเป็นความเจ็บที่
เมย์ไม่อยากอยู่กับมันแล้ว แต่สิ่งที่เมย์กลัวคือเมย์กลัวเมย์ทิ้งแม่ไว้บนโลกใบนี้คนเดียว
มันคือพอเมย์เห็นเขาอะค่ะ เมย์ผ่าตัดถึงสามครั้งทุกครั้งเนี่ยเขาไม่ได้เขาพูดให้กำลังใจเมย์นะ
เขายิ้มเขาทำเหมือนกับว่าเมย์ไม่เป็นอะไรมากแต่เมย์เห็นหน้าเขาเมย์เห็นแววตาเขาไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
แล้วเมย์ก็รีบสลัดความคิดเลยว่าเฮ้ยเมย์จะเห็นแก่ตัวไม่ได้ คือเมย์จะทิ้งให้แม่อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวไม่ได้
เมย์ก็คิดว่าเมย์รอดแน่ เมย์เชื่อว่าเมย์รอดค่ะ แล้วมันก็เป็นปาฏิหาริย์เมย์เชื่อว่า ความรักหรือหรือการที่เรามีชีวิตอยู่อะค่ะ
เพื่อเพื่อใครสักคนมันมีความหมายมากอะค่ะ ความรักของแม่มันมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริงๆอะค่ะ
คือเกินกว่าที่เราคาดไว้ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การรอดมันน้อยมากจนไม่คิดว่าวันนี้เราจะได้นั่งคุยกัน เมื่อเรากลับไปอ่านย้อน
เช่นเดียวกันคุณแม่เกือบเสียเขาไปแล้ว

แล้วเธอตัดสินใจว่าต้องก้าว
ออกจากความเจ็บปวดและประสบการณ์อันย่ำแย่ของเธอ

ก็คงไม่ได้หวังว่าที่ออกมาฉันจะต้องให้ได้เงินเท่านั้นเท่านี้

แล้วก็ที่เหลือแล้วแต่ว่าใครจะนำ
ข้อมูลของเธอไปใช้ในการตัดสินใจ

ยังไงอย่างน้อยวันนี้ขอบอกว่า
ดีใจด้วยที่เข้มแข็งขึ้นและรอดมา
ดีใจด้วยที่เขาอยู่กับคุณแม่นะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ